กลับมารีวิวกันต่อนะคะกับวิธีลัดกำจัดเครื่องสำอางคุณผู้ชมค่ะเราจะมาทำความยุ่งยากให้มันกลายเป็นเรื่องง่ายโดยการออกกำจัดเครื่องสำอางบนใบหน้าของเรานะคะที่มันง่ายดายมากๆด้วยแผ่นเช็ดทำความสะอาดผิวหน้านะคะทำความสะอาดได้แม้กระทั่งเครื่องสำอางล้างออกแบบหมดจดนะคะแล้ว ก็บอกว่าทำให้ผิวหน้าของเรานี่ค่ะอืม สดใสเปล่งปลั่งเปล่งประกายด้วยพูดเลยว่าเมื่อกี้

แล้วถ้าแบบว่าอยากจะใช้เครื่องสำอางให้ออกง่ายดายนะคะ

ใช้ทำความสะอาดได้สองชนิด

แล้วก็สิ่งสกปรกที่อยู่บนผิวหน้าของเรานะคะ
พร้อมขจัดเซลล์ผิวเก่า

ผิวที่มันตายแล้วเนี่ยให้มันหลุดลอกออกไป
แล้วก็เผยผิวใหม่ให้มันดูสดใสสดชื่นเปล่งประกาย
เนื้อสัมผัสของเขานี่ก็ดีมาก

นี่พอรู้ว่ามันแบบว่าสามารถขจัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายไปแล้วเนี่ย

ทำความสะอาดเครื่องสำอางประเภทติดแน่นทนนานโดยเฉพาะเลยนะคะ

แต่ก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าของเรานะคะ
มีส่วนผสมของวิตามินซีนะคะ
ทำให้เวลาที่เช็ดไปแล้วเนี่ยนะคะ

ช่วยบำรุงผิวอีกด้วยนะคะ แล้วเขาเคลมนะคะว่าแต่ละหนึ่งแผ่นของเขาเนี่ยนะคะ มีความชุ่มชื้นสูงมากนะคะ
ทำให้เวลาที่เช็ดเครื่องสำอางแล้วเนี่ย

ทำให้ไม่เกิดการดึงรั้งผิวค่ะ

ตัวนี้เนี่ยออกแนวไม่มีกลิ่นมากกว่านะคะ
กลิ่นที่ได้เนี่ยจะเป็นกลิ่นของส่วนผสมที่เขาใส่มานะคะ

สำหรับตัวแผ่นของเขา
สำหรับทั้งสองยี่ห้อนี้เนี่ยนะคะ

รู้สึกว่าขนาดของแผ่นของเขาเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวพิมจะลองจับขึ้นมาเทียบดูนะคะ
แต่จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของเนื้อ

แผ่นของเขาเนี่ยดูหนา

เรียกว่าก็ดีกันคนละอย่างนะคะ

เรามาทดสอบความสามารถในการใช้เช็ดทำความสะอาดที่ผิวหน้ากันค่ะ

พิมจะเริ่มด้วยการเติมแก้มก่อนนะคะ

ข้างไหนนะคะที่ดูสะอาดมากกว่ากันค่ะ
เพื่อการทดสอบในวันนี้โดยเฉพาะนะคะ

ถ้าไม่หน้าสดก็เครื่องสำอางเยอะเกินเหตุนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทดลองกันนะคะ

จะใช้วิธีการเช็ดนะคะ
ข้างละเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ
จะได้เห็นกันชัดเลยนะคะว่าตัวไหน
ที่สามารถเช็ดเครื่องสำอางออกจากแก้มพิมพ์ได้ดีมากกว่ากันค่ะ

ก็ได้เห็นผลการทดสอบอย่างชัดเจนไปแล้วนะคะ
มีความสามารถในการเช็ดเครื่องสำอางออกได้เป็นอย่างดีนะคะ
แล้วก็ยังมีแผ่นที่หนานุ่มอีกด้วยนะคะ
สามารถเช็ดได้หมดจดกว่าจริงๆนะคะ

จะเป็นขอบแนวของเครื่องสำอางที่หลุดออกไปเลยนะคะ เรียกว่าแต่ละตัวนั้นก็มีจุดเด่นของตัวเองนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่า
ทั้งสองตัวนี้กับการทดสอบในวันนี้เนี่ย
ต้องบอกว่าไม่แฟร์กับผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวมากเลย

เราไม่ได้เช็ดกันแค่ครั้งเดียวแบบนี้นะคะ
เราจะค่อยประนีตเช็ดของเราไปเรื่อย

วันนี้สโตรกเดียวออกขนาดนี้

ก็สามารถเอาออกได้อย่างหมดจดแน่นอนค่ะ
โอ้โห
จากแก้มแดงเป็นลูกตำลึงของป้าพิมอะ

จะต้องบอกว่าให้รางวัลกับเขาดีกว่าไหมคะ

ติดเรท
มามามาเรามาติดเหล็กกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ

จัดไปอย่าให้เสียทำไม

ผลไม้ธรรมชาติอะไรอย่างนี้
รู้สึกว่าแบบเวลาล้างแล้วมันมี
แอปพลิคอตมีแบบอะไรอย่างเงี้มันรู้สึกว่าแบบ
ได้วิตามินซีได้แบบอะไรอย่างนี้

ดูเป็นสารสกัดจากธรรมชาติอะไรอย่างนี้เนอะ
ชอบแล้วก็กลิ่นดีมากเลย

ต่อไปนะคะสำหรับแบรนด์นี้ค่ะ

ชอบตรงที่รู้สรรพคุณว่าสามารถเอาเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้ว

ใช่ไม่รู้จะออกไงนี่แค่แบบทิชชู่เช็ดอะ
ให้ผลลัพธ์ในการกำจัดเครื่องสำอางได้เลิศสักขนาดนั้น
จนสองสาวต้องพร้อมใจกันยกป้ายจับไปให้เสียกันทั้งคู่

อยากได้เหรอ อ้าววันนี้ก็มีมาแจกอีกนะคะ สองอันเลย

โอเคช่วงหน้าล่ะ ผู้ชายในฝัน นี่ยังจำเขาได้เลย

ผ่านมาตอนนี้โตเป็นนุ่มหล่อมาก

มาแล้วน้องเขามาตรงเวลามาก

ฝัน